คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
ใช่ครับยังไม่นับ episode ฟุตบอลโลกนะ เราก็ยังมีแบบ ช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาวนู่นนี่นั่นอ่าอ่า
เออเออเออนี่ กูก็ทำกันไป ไปได้เยอะเหมือนกันเว้ยนะครับก็อะ อี พี นี้ก็ ถ้าตามถ้าตามปกก็อาจจะเห็นเอ๊ะมันมันเกี่ยวอะไรกับ กับ เอ่อทีมสองทีมนี้ เออครับ เกาะ กระแส อ๋อ

มีแค่แบบห้องแต่งตัวที่อยู่แยกกันนอกนั้นอยู่ที่เดียวกันหมด ใช่เป็นเป็นหนึ่งในสโมสร
เป็นหนึ่งในสนามที่มีสามห้องแต่งตัว
ทุกคนต้องเข้าใจก่อนตอนแรกเด็กๆอันนี้ไม่รู้ว่าใครจะเข้าใจผิดเหมือนผมไหมว่า

ซึ่งของทีมเยือนก็จะแบบ โกโรโกโซ อะก็ตามสเต็ป
อยากรู้อันนี้สิ่งที่อยากรู้คือ มันจัด พื้นที่ยังไงกันวะ
มันก็เหมือนแบ่ง กันเกือบครึ่งครึ่งอะครับ
ไม่หมายถึงว่าเราลองนึกถึงสภาพนะ
อันนี้พี่จินตนาการไม่รู้หรอกใครใครรู้พิมพ์มาบอกก็ได้
ห้องแต่งตัว แปลว่าห้องแต่งตัวสองห้องที่เป็นของทีมเยือน
มันต้องอยู่ในทิศทางเดียวกันป่ะ
เหมือนจะเหมือนคนละเกรดกันนิดนึง มันจะคนละเกรดกันใช่ เหรออ๋ออะ
ตอนเดินลงมันต้องมาเจอกันอยู่ดี อะมันจะมี
สุดท้ายปลายปลายลงสนามมันต้องเจอกันอยู่แล้ว
ช่างมันเถอะเรา แอบสงสัยไงแอบสงสัย
ก็จะมีที่โอลิมปิกสเตดียมก็มีโรม่ากับลาซิโอ
กำลังจะถามว่ามีแบบนี้อีกที่ไหนอีกไหม

ตอนนี้ก็ ไม่ถ้าตอนนี้นึกเร็วๆก็ไม่น่าจะมีละ

แต่ว่าจริงถ้าจะให้พูดเรื่องของสาเหตุว่าทำไม

ก็ได้สองประตูที่รวดเร็วมากๆอันนี้อันนี้ผมสารภาพเลยคือผมเปิดนาทีที่สิบสอง ก็ไม่ทันเห็น อะอะ

คือไม่ทันแค่คิดว่ามันจะยิงประตูเร็วขนาดนั้น
ไม่เป็นไรหรอกค่อยมาเปิดดูกลับมาถึงบ้านอ้าวยิงไปซะแล้ว ใช่นะครับ
ต้องบอกว่าในช่วงก่อนที่จะเกิดดาร์บี้แมตช์เมืองมิลานก็ ต้องบอกว่าสำนักข่าวในอิตาลีค่อนข้างที่จะตื่นเต้น กับการพบกันของมิลานดาร์บี้แมตช์รอบนี้ ค่อนข้างมากครับอืมอืม
มันทำให้ตอนนี้กระแสของคนอิตาลีแล้วก็สำนักข่าวในอิตาลี
ที่เป็นสำนักข่าวกีฬาเนี่ยค่อนข้างที่จะไฮป์เกี่ยวกับทีมในอิตาลี
ที่มาแรงเหลือเกินในช่วงนี้นะครับ
ก็ทำให้ ทำให้ตอนนี้ฟุตบอลอิตาลีค่อนข้างคึกคักพอสมควร
จะต้องทำยังไงกับชีวิตนี้
เพราะว่าถ้าเกิดทีมหนึ่งทีมใดสามารถ เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
และสมมุติว่าเป็นแชมป์
มันแต้มมันไล่กันอยู่นะครับ
มันก็จะทำให้ตอนเนี้ย การขับเคี่ยวมันก็จะ
เป็นการเดิมพันที่สูงมากของทั้ง สองทีม นะครับ อืมอืมอืม
หรือว่ายอดของอาสนวิหารที่อยู่เหนือสุดของเมืองมิลาน
ประมาณสามร้อยห้าสิบหกฟุตนะครับ อืม
ต้องเท้าความไปถึงในช่วงปีคศหนึ่งแปดเก้าเก้า นะครับ
ซึ่งคงไม่มีใครเกิดทันแน่ๆนะครับ
คนนี้เป็นทั้งผู้จัดการทีมแล้วก็เป็นผู้เล่นในเวลาเดียวกัน
ก็เกิดความตึงเครียดภายในสโมสรแห่งนี้นะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของทางการเมือง อืม
มีเรื่องของมุมมองของรัฐธิชาตินิยมที่เพิ่มสูงขึ้นในอิตาลีในเวลานั้นนะครับ

ตามด้วยในปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดนะครับ
สหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีมีการแข่งขันฟุตบอลสองรายการใหญ่
จะจำกัดให้นักเตะที่เล่นในรายการนี้ต้องเป็นคนอิตาลีเท่านั้น

ตรงจุดนี้มันทำให้เกิดความแตกแยกทางความคิดกัน
ก็คือต้องการที่จะเล่นให้เฉพาะคนอิตาลีเท่านั้น
เพราะว่าโดยรากฐานเขาเป็นอย่างนั้นจริง นะครับ ตั้งแต่ชื่อแล้ว

มีเรื่องของความขัดแย้งทางสถานะทางสังคมด้วย อืม
เขาจะถือว่าตัวเองเป็นคนชนชั้นแรงงาน
เป็นคนจนในสังคมนะครับ
ไม่ว่าแบบเวลาที่มาสนามเนี่ยก็จะเป็นสนามเอ่อ
มาถึงสนามก็จะแบบเป็นมอเตอร์ไซค์เป็นรถยนต์อะไรอย่างเงี้ย
มันจะเต็มไปด้วยเรื่องราวทางการเมืองที่ข้น เป็นเป็นแบบเลือดข้นคนจางเลย อ่า
ก็คือการเปิดรับผู้เล่นต่างชาติมากขึ้น นะครับ อืม
มันอยู่ตรงที่ว่าทั้งสองทีมประสบความสำเร็จแทบจะ ไล่เลี่ยกัน อืม
ถ้าเราดูจาก ทีมฟุตบอลที่อยู่ในเมืองเดียวกันแล้วประสบความสำเร็จเท่าๆกันอะ
อาจจะมีน้อยมากๆโอเคเราไม่นับลอนดอนนะ
เพราะมันเป็นเมืองหลวงใช่ไหมมันก็มันจะมีทีมใหญ่ที่แบบประสบความสำเร็จ
แต่มันก็จะมีทีมที่โดดออกมามากกว่า
หรือถ้าเป็นในเมืองลิเวอร์พูล ความศักดิ์ศรีของความเป็นเป็นเจ้าของโทฟี่
มันจะต้องมีทีมหนึ่งที่เด่นกว่าเสมอ ใช่
แต่ว่าไม่ใช่กับเมืองมิลาน
เพราะว่าเมืองมิลานประสบความสำเร็จไล่ไล่กัน นะครับ อ่าอ่า
จริงก็ไม่ได้สำเร็จมากพอๆกันเท่าไหร่ นะ ใช่

ที่ดูแบบมา มาคู่กัน
มันจะมาคู่กันทั้งในรูปแบบของโทฟี่และตำนานด้วยนะ

ซึ่งถ้าอยู่เมืองมิลานนี่เลือกเชียร์ไม่ถูกนะ

จริงมันมีแคมเปญบนซับเวย์ของในเมืองมิลาน
ที่ subway ของของเมืองมิลานเขามีการแบ่งสีด้วยนะ เขา อืม
สีด้านซ้ายจะเป็นสีแดงดำด้านขวาเป็นสีน้ำเงินดำ

ถ้าเราคิดในอีกมุมนึงสนุกนะ
คือถ้าผมเข้าซับเวย์นั้นอะเอ้ยผมต้องรีบกระโดดไปไปแบบน้ำเงินดำอะ

โอเคแหละมันอาจจะมันอาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่ว่าสนุก
คือเรา รู้สึกว่า มันจะมีความแบบเฮ้ยมึงนู่นมึงนี่มันอะมันฟุตบอลมันเรื่องเชียร์สนุกอยู่แหละ สนุกสนุก
จริงๆอันนี้อันนี้เกร็ดไม่ใช่ไม่ใช่เกร็ด
เพิ่งเพิ่งได้รับความรู้สึกนี้พี่บอย ครับ
ตอนนี้ทีมบ้านเกิดแล้วกัน

ผมตั้งใจเลยนะว่าผม จะจะจอบเราไม่ขึ้น

ถ้าเกิดนครศรีขึ้นทีหนึ่งยังไงเราต้องเชียร์ทีมบ้านเกิด
แล้วอยู่ๆเอาโค้ชโย่งไปคุม
นำนำมาครึ่งฤดูการทุกคนการันตีว่าขึ้นแน่นอน

แล้วอยู่ๆก็ตกอันดับจบด้วยอันดับแปดยังอยู่ที่เดิม โอ้

ทำให้มีระยองมีระยอง ชลบุรีชลบุรี

จะลองดูว่าความรู้สึกนี่ตัวเองก็ยังไม่ได้เชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษนะ

แนะนำก็เอาเสื้อ สองสองสองของสองทีมมาเย็บรวมกันใส่สองทีมเลย

ลงไปดูแล้วมันมีทีมเดียวไงแต่วันนี้อยู่มันแยกเป็นสองทีมก็ไม่รู้ว่าอะ
ไอ้เสื้อตัวเนี้ยมันคือของทีมไหนวะ ครึ่งแรกใส่ทีมนึงครึ่งหลังอีกใส่ทีมนึง
อยู่ที่สกอร์นำ เออเดี๋ยวต้องมานั่งลุ้นนะครับ อันนี้ก็แซวๆว่าเออเฮ้ย
มีแล้วเหมือนกัน ประเทศ ประเทศนครบ้านผม อืมน่าสนใจน่าสนใจครับ
อย่างที่บอกไปครับอินเตอร์มิลานกับเอซิมิลานเนี่ยประสบความสำเร็จไล่ๆกัน
แล้วก็มีนักเตะระดับตำนานเหมือนกันนะครับก็ จะไล่ มาเริ่มจากที่ของ ยุคห้าศูนย์ก่อน
ยุคห้าสิบเนี่ยเป็นยุคที่เอซีมิลานยิ่งใหญ่นะครับแต่หกสิบเนี่ยจะเป็นของอินเตอร์มิลาน นะครับ
แต่ในเรื่องของการสร้างซูเปอร์สตาร์ อันเนี้ยน่าสนใจมากเพราะว่าอินเตอร์มิลานและเอซีมิลานก็มีตำนานที่อยู่ในช่วงคาบเกี่ยวกันอะ
ขึ้นมาเหมือนเหมือนกันแล้วเล่นตำแหน่งเดียวกันด้วย จนทำให้แบบหลายคนก็แบบ เป็นคำถามว่าแบบใครเก่งกว่ากัน อืม
ส่วนอินเตอร์มิลานมีอเลสซานโดมัสโซล่า นะครับ อะ
ก็เล่นให้กับอินเตอร์มิลานสี่ร้อยสิบเจ็ดเกม
ก็ ก็ห่างกันประมาณร้อยเกือบ
เวลาติดทีมชาติอิตาลีอะมันเคยมีคำพูดว่าแบบโอ้เลือกยาก
มันเลยมีแบบประมาณว่าเหมือนถ้าผมจำไม่ผิดนะ
เหมือนโค้ชก็ตัดสินใจคือไม่เลือกทั้งคู่เลย มันเลือก ยากไงมันเลือกยเอ้า เศร้าจังวะ
มันเก่งพอๆกันไงก็เลือกคนอื่นมาแทนอะไรอย่างเงี้ย อืม ใช่ใช่มันเล่นยากนะสมัยก่อนตำแหน่งที่มันทับกันอะมันขยายยาก ก็ก็เพกับเพ
แล้วก็ในปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งครับก็เมืองมิลานก็มีตำนานการดวนกัน
เคยมีพี่น้องที่อยู่คนละทีมกัน

เนี่ยแต่มันเท่ดีนะใช่
เราจะตกลงกันว่าถ้าใครเป็นผู้ชนะในเกมนั้นคนนั้นต้องเลี้ยงดินเนอร์ให้กับผู้แพ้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
ตกลงกันไหมว่าถ้าเกิดโค้ดบอกอะไรมึงต้องมาบอกกูด้วย
อันนี้จริงๆก็มีนะ เพราะจริงๆสองคนเนี้ยอยู่บ้านเดียวกัน เออ

ต้องมากระซิบบ้างแหละเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงระวังให้ดี
สองคนนี้อยู่บ้านเดียวกันอาจจะแผนรั่วได้เหมือนกัน นะครับอันนี้แซวๆนะครับ เออ
บาเลซี่บอกว่าแม้เราจะอยู่คนละทีมกันแต่เราก็เคารพซึ่งกันและกัน
มันไม่ได้แปรเปลี่ยนความสัมพันธ์ใดๆของ สองเราของเราสองพี่น้อง นะครับ อืม อืม

ความเป็นความเป็นจริงนะเด็กน้องอาจจะไม่ทันเราก็ไม่ทันหรอก

ใช่ถูก ต้องครับถูกต้องครับ อันนี้เป็นยุค ห้าศูนย์ หกศูนย์ ใช่ไหมครับไอ้ชุขออภัยยุคเจ็ดหนึ่ง นะครับ เอออ่า อ่า
จะนับว่าเขาเป็นเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในยุคนั้นได้ไหม

แต่ ถ้าในปัจจุบันแล้วเรา ทุกคนหรือสมัยนั้นอะผ่านไปแบบแค่ ห้าหก ปี อืมอืม
เพราะวันนี้ผมไม่ได้ใส่มานะ
ในช่วงปลายเก้าสิบต้นสองพันเนี่ยเราก็ได้เห็นสองคนนี้ฟาดฟันกัน
ก็เลิกเล่นตอนช่วงอายุหลักสี่เหมือนกันด้วย นะครับ อ่า

เพียงแต่ว่าเขากลับมาได้ในช่วงปีแปดหก
ซึ่งเป็นเจ้าพ่อสื่อแล้วก็เป็นนักการเมือง
เขาก็ได้ทุ่มเงินมหาศาล จนเกิดเป็นสามทหารเสือยุคใหม่ อืม อืม
จากที่เคยเป็นยุคสามทหารเสือของ สวีเดนใช่ไหมครับ

อ่านะครับ ยุคนี้เป็นยุคที่ทุกคนน่าจะเริ่มจำได้แล้ว

แล้วก็ครองความสำเร็จไปจนเกือบทั้งทศวรรษ เก้าสิบ ด้วย นะครับ อืม

สามคนนี้อะ มี เขาเรียกอะไรนะเป็นเป็น ตำนานทั้งสามคนอะ

ใช่แต่ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน
มันมาหลังจากนั้นอีกสิบกว่าปีด้วย
แล้วเขาก็มีความฝันว่าวันหนึ่งเขาก็อยากที่จะบริหารทีมสโมสรทีมนี้
อืมก็ สองพันหก สองพันหกโดยประมาณ หลังสองพันหกใช่ครับ แต่ว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตาม
ที่เรียกว่าใช้ได้พอกัน
ยังไม่มีใครทำเนี่ย ยังไม่มีใครทำได้
เพราะฉะนั้นก็ถือว่า ในแง่ของฟุตบอลยุโรปเอง
สิ่งที่น่าสนใจต่อมาอันนี้ผมเชื่อว่าแฟนบอลจำนวนมาก
ที่ไม่ได้ตามบอลอิตาลีอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ ว่า

คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตามปกติแล้วเนี่ย
เราไม่ค่อยได้เห็นกันหรอกนัก เตะ นักเตะเมืองเดียวกันย้ายข้ามฟากอะ อ่า อ่าอ่า
มันโอ้โหน้อย

แต่ว่าก็สุดท้ายก็คือต้องแขวนสตั๊ดอยู่ดีแหละ

แล้วทางเสี่ยหมีเองอะโรมันอับราโมวิชเขาก็สปอร์ตอยู่แล้วว่าแบบ
เขาเป็นคนที่พร้อมจะปล่อยผู้เล่นทุกคนถ้าแบบคนนั้นแบบเป็นตำนานของทีมอะคือ
เพราะว่ามันเป็นความคือเขาอยากเล่นต่อ

มันทีมเล็กไปไง นะครับ
ผมว่าจริงๆไอ้สองทีมเนี่ยสลับผู้เล่นกันเป็นว่าเล่นเลย อืม

ว่าประสบไม่ประสบความสำเร็จในการในการคุมทีมใช่ไหมครับ

คือเขาก็ไปตลอนที่อื่นมาก่อน

ก็เลยได้อยู่ยาว นะครับ

เอ่อถ้ายุคเก่ากว่านั้น

ช่วงปีผีกาก้า ไล่ๆกัน อืม

คนนี้แน่นอนทุกคนน่าจะพอคุ้นอยู่

เมื่อซีซั่นที่แล้วก่อนที่ซีซั่นนี้จะเป็น
เหมือนกัน นะครับ

เขาก้าวข้ามความขัดแย้ง

เออกำลังจะพูดเลยมันมา

ใช่ครับนั่นจึงทำให้การย้ายเตะ
มันก็เหมือนเป็นการย้ายทีมจากทีมหนึ่ง
ไปทีมหนึ่งเฉยๆไม่มี อะไร อืม

ใช่ ขณะที่ในมุมของแฟนบอลเนี่ย

มันไม่ได้มีแค่นั้นอีกมันยังมีเหตุผลอื่นอีกอ่า

มันอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเรา

มันก็อาจจะเป็นเพื่อนเพื่อนร่วมงานที่สนิทของมากของเรา หรือ จริงสมมติ เราเชียร์อินเตอร์แฟนเราเชียร์เอซีมิลาน มันจะตีกันจริงเหรอ มันก็ตีไม่ได้ อืม อืม อืมอืมอืม

สามอะมันก็เลยแบบ โทนดาว
ความรุนแรงของคู่นี้ ลงอืม

มันก็ยังดูเดือดเลือดพ่านกันทุกครั้งที่ที่มี

อเลซันโดบาสโตนี่ผมก็โดนทุบไปหลายรอบอยู่

แต่แค่ว่าอุณหภูมิของแฟนบอล
กับกับทีมเองในนอกสนาม

นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ

จากการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกเล็กแรกนะครับ

ในวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้ อืม

อืม เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราก็ทราบกัน
ใครจะได้ เป็นผู้เข้า

ภาพหน้าปกก็คือเป็นภาพเหตุการณ์
เดี๋ยว ผมอธิบายสั้นๆก็คือว่าอืม
ปีสองพันห้ารอบเดียวกันด้วยคือเซมิไฟ

ชนะ เกมแรก สองศูนย์ ใช่ไหมแล้วตอนนั้นมันยังมีกฎ อืม

พอกลับมายุติประมาณสิบนาที

เกมนั้นมันก็ไม่ได้จบ

ห้ามเล่นในบ้านอีกสี่เกม

ค่าปัดผ่านประตู หนึ่งล้านห้า หนึ่งจุดห้า ล้านยูโร

หายไปยับเลยนะหกล้าน อะ หก ล้านอะ

แล้วก็เป็นสิ่งที่แบบมันไม่ควรจะเกิดขึ้นอะ

แต่ก็เหตุการณ์ที่ทำให้เกิดขึ้น
มันเลยทำให้เราได้เห็นภาพที่เป็นประวัติศาสตร์
ที่แบบเขาก็แบบแบบมาเกาะที่หัวไหล่ว่าแบบ

ซึ่งจริงๆเหตุการณ์ในวันนั้นอะแฟน

อย่าปลาอย่าปลาพุไฟลงมาเลยมันมันไม่ดีอะไร

เพราะว่าอารมณ์ของแฟนบอลมันโมโหว่า

ทำให้เกมนั้นมันก็ ก็
หยุดหยุดลงไปแล้วก็กลายเป็นภาพ

ประมาณนี้ โอ้แต่มันเท่นะ

ยัง spoil ไม่ได้ใช่ไหมถ้างั้นอะแปลว่ายัง spoil ไม่ได้ เออสคริปต์เสร็จแล้วแต่ว่า เราจะคุยเรื่องเขาหรือเปล่า ก็ต้องคุยแล้วล่ะ หรือจะเปลี่ยนเหรอเปลี่ยนอีกเหรอ ยัง
ไม่รู้อะคือคือตอนนี้สคริปต์ที่เสร็จแล้วอะมันมีหลายตอนมาก เออไม่รู้จะหยิบเรื่องไหนมาเล่าดี อ่า
พี่บอยมองว่าใครล่ะ งั้นก็ มาลุ้นกัน สปอย ไม่รู้เหมือนกัน มาลุ้นกันเดี๋ยวดูอีกที
ว่า อารมณ์พี่บอย
จะเลือกอันไหนมา ขอดูตอนนั้น

เป็นช่วงโค้งสุดท้ายแบบสุด
เนี่ยเราปล่อยวันคือวันเสาร์ใช่ไหม

ก็เตะพรีเมียร์ลีกไปนัดที่สามสิบหก สามสิบ สามสิบหกเนาะ

มันอาจจะมีการพลิกผันหรืออาจจะมีการคอนเฟิร์ม

ซึ่งถ้าเกิดอาร์เซนอลพลิกขึ้นมาเป็นจ่าฝูงโดยที่แบบเตะเท่ากันอะ
สคริปต์ต่อจากนี้อาจจะเป็นอาร์เซนอลทั้งสัปดาห์ทั้งสัปดาห์เลยนะ

แล้วอันนี้พูดพูดพูดแบบ ไม่ได้แช่งหรืออะไร

มันไม่ได้วูบวาบเหมือนตอนก่อนหน้านี้นะ
มันก็เฉือนสองหนึ่งหนึ่งศูนย์มาอยู่

ที่มาบั่นทอนพลังอีก ใช่

ก็อย่างนั้นก็ถือว่าใช่แต่ว่าอีกมุมหนึ่งคือ
ถ้าเกิดเขาอะถ้าเกิดลองคิดดูเขาไม่ไม่พลาดนัดที่แล้ว
แล้วเขาเก็บไอ้สองสามนัดที่ลอยอยู่ในอากาศ
เถียงกันแทบตาย แล้วหลุดทั้งคู่นี้ขำอยู่นะ
รอให้เขาพลาด หรือไม่ก็ไปพลาดเอง
เออเป็นไปได้ด้วย มันสมาธิไม่ค่อยอยู่แล้วหลังๆเนี่ยแต่ว่า
เล่นได้ตรงตามมาตรฐานที่ควรจะเล่นแล้ว
แต่ว่าฟอร์มการเล่นกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ควรจะเป็นแล้ว

ซึ่งก็น่าเล่าเหมือนกัน เออน่าเล่าเหมือนกัน

เรื่องราวฤดูกาลนี้ ดูแบบ ดูแบบเข้มข้นอะช่วงท้ายฤดูกาลดูสนุก เร็วมาก ใช่
นะครับก็ อะช่วงนี้อีกสัก เดือนนึงเนาะ
ฟุตบอลน่าจะน่าจะเข้าสู่เข้าสู่ช่วงพักฤดูกาลกันแล้วประมาณเดือนเดือนนิด
ไม่ถึงเดือนดิเพราะว่านี่นี่ก็ไปกลางพฤษภาเข้าไปแล้ว
จริงเดือนเจ็ดผมอาจจะแวบไปดู ปีซีซั่นด้วยนะ
เออน่าสนใจน่าสนใจ นะครับเดี๋ยวเผื่อพี่บอยไปทำคอนเทนต์ ไปทำคอนเทนต์
ไปเล่าประสบการณ์ เออจากที่นู่นมา อะโอเค
งั้นมาลุ้นกันว่า อี พี หน้าเราจะพูดถึงใคร
ต้องดูตามสถานการณ์นะครับแล้วก็ ติดตามพวกเรา
เหมือนเดิมนะครับ วันเสาร์ประมาณช่วงบ่ายสองโมงก่อนบอลเตะนะครับ ก็มาลุ้นกันว่าจะปิดฤดูกาลยังไง
ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ
สำหรับวันนี้เราขออนุญาตบินกลับจากอิตาลีกันก่อน นะครับบินกลับจากเมืองมิลาน โอเคเจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ

รื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที